จากเรื่องของโควิดที่เราต้องป้องกันตัวเอง
เพื่อสุขภาพของเราแล้วมันต้องมีที่พึ่งทางใจ
ชาวบ้านเขาก็จะมีวิธีการแตกต่างกันไป
ส่วนที่จังหวัดแพร่เขาก็มีการทำเครื่องลางของขลัง

ส่วนวัดที่อ่างทองทำจิตกรรมฝาผนังเลย
พระแม่ธรณีบีบมวยผมใส่หน้ากากอนามัย

แล้วภาพนี้มันจะอยู่กับเราเป็นประวัติศาสตร์อีกยาวนานเหลือเกิน

ถ้ามีคนอยู่ในยุคนี้ยุคโควิดเนี่ย
ไปเจอภาพนี้ก็จะอ๋อเป็นช่วงปีนั้น

มันก็จะเล่าสู่ลูกหลานฟังกันต่อไป
อันนี้เป็นภาพรูปของพระแม่ธรณีบีบมวยผม

เป็นส่วนหนึ่งของภาพจิตกรรมฝาผนังในโบสถ์วัดไผ่หมูขวิดสัทธาธรรมตำบลยี่ล้นอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ก็โอ้โหมันอินเทรนด์นะแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องราวที่จะบอกต่อลูกหลานกันต่อไปได้
พระครูวิรุธธรรมาภิรักษ์นะครับเป็นเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่า
กิจกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวพุทธประวัติ

ต้องการจะเขียนขึ้นมาเพื่อเป็นการเตือนใจญาติโยม
ให้พบว่าเราควรสวมใส่หน้ากากอนามัย
ป้องกันตัวเองจากโรคร้ายโรคภัยต่าง
ก็เป็นการจามรึกประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังเนี่ยรู้ไว้ว่าอุโบสถหลังนี้สร้างขึ้นมาในช่วงของโควิดระบาด
และทางวัดเองก็มีการแจกหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าฟรี
ยันให้กับคนที่ไปร่วมทำบุญด้วย
เพื่อให้ทุกคนนั้นสวมไว้ป้องกันโรคระบาดแล้วก็เป็นสิ่งเตือนใจกันต่อไป
ตาแหลวมันเป็นของขลังของชาวแพร่เขาเอาไม้ไผ่มาสารกัน
แล้วก็แจกฟรีพร้อมกับผ้ายันเกราะเพชรเพื่อให้ชาวบ้านเอาไปแขวนไว้ที่บ้าน
ป้องกันสิ่งชั่วร้ายโรคภัยไข้เจ็บต่าง
สู้กับโควิดเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ไทยคือ
สงกรานที่ตอนนี้เริ่มเข้าสู่สงกรานแล้วนะฮะตาแหลวเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่า
แหลวเจ็ดชั้น เอาไม้ไผ่ไปสารกันแล้วเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าเอาตาแหลวเนี่ย
แขวนไว้หน้าบ้าน นะสิ่งที่มันไม่ดีมันจะไม่มากล้ำกลายเลยพูดผีปีศาจ
ภัยไข้เจ็บมันจะไม่เข้ามาในบ้านเราเป็นเครื่องรางของขังอย่าง
หนึ่งของชาวแพร่เขานะฮะด้านพระอดุลอตุโลเป็นรองเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยทำตาแหล่แล้วก็ผ้ายันแจกให้กับชาวบ้านไปบ้างแล้วแต่
เมื่อมีคนรู้ข่าวก็มาขอกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็มีชาวบ้านไปช่วยทำ
ก็เลยขอแรงผู้เท่าผู้แก่ช่วยกันสารตะแหลวเตรียมแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
เป็นขวัญกำลังใจสู้กับโรคโควิดต่อไปนะฮะความเชื่อของแต่ละ
หมู่บ้านแต่ละชุมชนเขาก็มีแตกต่างกันออกไป นะครับ ค่ะ ประเทศ